ของนักกีฬาไทยนะครับโทรเมนต์หลักก็คือ
หากรรมกีฬาซีเกมในช่วงปลายปีนี้ล่าสุดครับไปดูกันหน่อยครับ
มีงานเปิดตัวชุดแข่งขันนักกีฬาทีมชาติไทยในซีเกมครั้งที่สามสิบ
แข่งขันสามสิบพฤศจิกายนถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้ครับ
และชุดเดินทางใช้คอนเซ็ปต์นะครับโซออฟสยามซึ่งนำลายผ้าไทยครับ
ได้รับความนิยมทุกสมัยมาผสมผสานกันเป็นลวดลายกราฟิก
แบบร่วมสมัยดูแล้วก็โดดเด่นตามภาพที่เห็นนะครับ
สีหลักก็เป็นสีของทงชาติไทยน้ำเงินขาวแดงนะครับ
ซึ่งงานเปิดตัวมีนักกีฬาทีมชาติและนักกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ปลื้มจิตถิ่นขาวิลาวันอภิญญาพงศ์พิมพิชยากกรำนักฟุตบอลชายก็มีครับ
สลิงคานพรมสุพะนะครับแล้วก็วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
สำหรับกีฬาซีเกมพูดถึง
ดาราก็มานะครับต้องเชิญทุกปีปีนี้เป็นมาริโอมาวเลอร์นะครับ
ซีเกมครั้งนี้มีการชิงชัยกันห้าสิบหกชนิดกีฬานะครับ
ก็มีการแถลงข่าวกันนะครับในความพร้อมสี่เกม
ก็สมาคมส่งทั้งหมด สิบหก คนครับลงชิงชัย เก้า เหรียญทองใน แปด ประเภทนะครับ
ก็มีความหวังอยู่หลายคนเช่นเดียวกันโดยนาวาเอกยุทธนาอักษรศรี
ผู้จัดการทีมก็บอกนะครับว่าเก็บตัวมาเกือบหนึ่งปี
งบนะครับก็ได้จากการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ปตทสผ.
ซึ่งเวลานี้ประเภทที่กังวลคือ
คีดโบ๊ทหกคนนะครับซึ่งเป็นประเภทที่เจ้าภาพมีความถนัดแล้วก็เพิ่มขึ้นมา
ส่วนประเภทอื่นครับแข่งขันจะไม่ประมาทเลยนะ
ก็คือสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียสมาคมก็หวังว่า
จะมีเหรียญติดมาในทุกประเภทเช่นเดียวกันครับ
จริงที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ยมันคือสภาพคลื่นลมแล้วก็น้ำ
เพราะว่าจากการที่เราเก็บข้อมูลเนี่ย
สนามแข่งขันที่อ่าวซูบิกเนี่ยมันเป็นอ่าวปิดคล้ายภูเก็ต

คือลมนี้ที่มาเนี่ยจะเป็นลมลักษณะเป็นลมตกเขา
คือจะมาเป็นลูกส่วนคลื่นจะไม่ใหญ่มากกระแสน้ำก็จะไม่แรง
เราก็หวังว่าถ้าในวันแข่งขันนะครับถ้าสภาพขึ้นลมเนี่ยมันไม่แปรปรวนมาก
แล้วเรามีโอกาสไปฝึกซ้อมก่อนเพราะแผนคือเราจะไปก่อนประมาณสักสองสัปดาห์เสร็จ
เสนะครับแล้วก็น่าจะพอจับอาการได้เนี่ยคิดว่า ได้ได้ลุ้นครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ทิ้งท้ายกันไปด้วยลูกยิงสุดสวยหรือว่ารางวัลปุสกัสอวอร์ดนะครับ
ผมลาไปเลยช่วงหน้าเจอข่าวบันเทิงสวัสดีครับ